วันนี้ก็เป็นวันที่แบบว่าได้เปิดตัวอัลบั้มอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่ง
ใช่ค่ะดีใจมากๆแบบมากันเยอะมากๆเลยขอบคุณนะคะแบบ
อืมจริงๆตั้งใจทำมานานแค่ไหนแล้วครับกับอัลบั้มนี้
อัลบั้มนี้ทำมาประมาณ สอง ปีครึ่งได้ค่ะ ใช่เพราะว่าเหมือนเราก็ค่อยๆทำไปแล้วก็
ตอนนั้นก็แบบออกมาเป็นอิสระด้วยนู่นนี่นั่นก็เลยแบบต้องเรียนรู้อะไรเยอะ
ค่ะ มีทั้งหมดกี่ track คะอัลบั้มนี้?

นั่นแหละแบบอย่างอย่างที่บอกไปว่าเหมือนแบบเหมือนคลอดลูกเลยค่ะ
เมื่อคืนหนูว่า ตึงออกมาสองปีของเรา
สามสิบนาทีกว่านั้นมีให้ฟังแล้วค่ะ

แต่บางเพลงก็จะมีแบบ co-writer ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ เหมือนแต่ละเพลงได้ยินมาว่าวีเอา inspira
มาจากชีวิตตัวเองต่างๆหมดเลย อืมทำไมถึงแบบเอาตัวความเป็น ใช่
แต่ว่ากับเพลงวีรู้สึกว่าวีจะเปิดกับสิ่งนี้พอ
วีเลยรู้สึกว่าแบบน่าจะเป็นวิธีที่เราจะรู้จักกันดีที่สุด
แล้ววิว่าหลาย ๆ คนน่าจะแบบมี moment ของชีวิต
บาง moment ที่แบบเจอสิ่งเดียวกันกับกับสิ่งที่เราเจอก็ได้
ที่เราเลือกทำเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่า
ทั้งๆที่แบบพูดไทยดีกว่านะ แต่ว่าแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่า
ก็เลยก็เลยอยากให้คนได้ฟังในแบบที่วีเขียนออกมา แต่คือ
แบบ ทดลองอันแรกเลยอะไรเงี้ยก็ต้องดูชอบแบบอืม
ส่วนตัวรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ชอบเพลงของตัวเองมาก

มันแตกต่างจากการทำเพลงภาษาไทยไหมอะ ภาษาไทยอะ เอ่อ อัลบั้มภาษา
วีว่าวีไม่เคยทำอัลบั้มภาษาไทย
แต่ว่าในการทำเพลงอะมันก็แตกต่างตรงที่แบบภาษา
แล้วก็วิธีการอธิบายมันก็แบบ ต่างกัน ค่ะ
แต่ส่วนอัลบั้มอะวีรู้สึกว่าการทำอัลบั้มมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยอะ
แล้วถึงใช้สองปีขนาดนี้ก็เลยแบบพอทำได้ปุ๊บมันเลย
อันนี้มีโปรโมทที่ต่างประเทศด้วย
ทั่วเอเชียอย่างเงี้ยมันจะต้องคำนึงถึงคนฟังทั่วเอเชียไหมว่า
เขาจะต้องชอบเพลงแนวไหนอะไรยังไง เรา
วีว่าทำเพลงตามตามคนแบบว่าฟังไม่ได้
วีว่าสำหรับวีวีแบบทำเพื่อตัวเอง
เหมือนแบบเราทำเพื่อเราชอบเพลงตัวเอง

เพราะถ้าเกิดว่าเราทำเพื่อเอาใจใครอะ
วีอาจจะแบบเดามันมันคงยากมันคงเดาไม่ถูก

แล้วแบบให้คนมารับรู้เราแบบนี้ดีกว่า

ตลาดอินเตอร์ไหมวีหรือว่าตลาดที่แบบเฮ้ยเขาจะได้ฟังเพลงเรา mass ขึ้นข้ามประเทศหรืออะไรเงี้ย ใช่

แต่ใช้คำว่าแบบหวังว่ามากกว่า
ใช่ก็แบบหวังว่าเขาจะชอบกันนะ
เป็นนักร้องเรียกว่าเป็นศิลปินอินเตอร์เต็มตัวแล้ว
วียังไม่กล้าพูดว่าวีเป็นศิลปินอินเตอร์
แต่ว่าพี่ว่าพี่ก็เป็นศิลปินคนหนึ่ง

กับการโปรโมทเหรอคะวีตอนนี้

เดี๋ยวก็คงต้อง improvise กันไปว่าว่าจะโปรโมทยังไง

วันนี้หนูกลับไปหนูอยากเห็นข่าวแบบอัลบั้มจัง เลยค่ะ อ่า หรือว่าเราหรือว่าเราต้องสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ ไม่ได้

พี่เก๋ตอนนี้เพลงเรามันไปถึงประเทศไหนบ้างที่เขาเปิดตัววายไปบ้างค่ะ
ก็มีแน่ๆคือมีเอิ่มสิงคโปร์มาเลอินโด ฟิลิปปินส์เวียดนาม Cambodia อะไรอย่างเงี้ ยค่ะมันเป็นอืมอ๋อ ก็ คือเอเชีย

แล้วแฟนคลับมาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างคนต่างชาติ เขา
ก็แบบเขาก็เขาก็ชอบกันนะอะไรเงี้ยแบบเหมือนที่ที่เราเห็นนะ
ถ้าเกิดเขาไม่ชอบเราก็คงไม่รู้ค่ะเขาคงไม่มาคอมเมนต์บอก
แต่ว่าที่ที่ผลผลที่ได้รับมาก็คือแบบว่าโอเคเขาชอบกัน

มันชื่นใจกว่าแฟนชาวไทยไหมมันตื่น
มันไม่ได้ชื่นใจกว่าแต่มันก็ชื่นใจพอ สมควรใช่ค่ะก็คนเออ
เราก็ยังอยากให้แบบคนไทยฟังเพลงเราเหมือนกัน

เพราะสุดท้ายประเทศไทยก็บ้านเราแหละ

ในเวอร์ชันภาษาไทยเหมือนกันเพลงไทยอะไร

เพราะสุดท้ายประเทศไทยก็บ้านเราแหละ

วีเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการมีหลายเวอร์ชัน
ถ้าจะทำเพลงไทยก็จะทำเป็นเพลงไทยไปเลยก็
ในอนาคตน่าจะมีเพลงไทยให้ฟังกันบ้างเยอะ

กันต่อไปโปรเจกต์อื่นๆ ค่ะใช่ อ่าไม่ได้ทิ้งเพลงไทย

มาอยู่ใน Universal ที่เป็นค่ายแบบว่าอินเตอร์นิดนึงค่ะ
แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าเราถ้าเราจะมีกับใครก็ได้

เองเต็มที่ใช่ค่ะเราก็อยากเป็นตัวเอง
เต็มที่เราแบบเนี่ยเหมือนเพลงบางเพลงวีก็
ใส่ภาษาฝรั่งเศสเข้าไปเป็นคนไทยก็
ทำเพลงไทยบ้างอะไรก็แบบทำรับรับทุกอย่างที่เรา

แฟนคลับเองแบบมันมีกลุ่มประเภทไหนที่มัน touch

ว่าเข้ามาสัมผัสเข้าหาเรามา แบบที่เราเห็นอ๋อ
ชัดๆเลยว่ากลุ่มเนี้ย มาแบบชอบเพลงเราอะไรเงี้ย เห็น เห็น
ชัดๆเลยคือสิงคโปร์อินโดมา
อ๋อ ใช่สิงคโปร์อินโดมาเลกับฟิลิปปินส์ค่
อ ก็ คือเขาจะฟังเพลงเราใช่ ใช่ค่ะ
ติดตาม อย่างอย่างที่เขาบอกไปก็

Again ถูกเปิดบนวิทยุเยอะที่สุด อ๋อ
ในในของของใช่ค่ะยังขึ้นชาร์ตไหมยังไม่แน่
ใจค่ะ แต่ว่านั่นแหละก็คือแบบถูกเปิดเยอะที่สุด
ในช่วงอาทิตย์นั้นอะไร อย่างเงี้ยค่ะใช่ ค่ะ เอ อ ตั้งเป้าความสำเร็จเส้นทาง อินเตอร์
อืม ไม่รู้เลยอะค่ะก็

ใจแล้วอะแล้วก็ ถ้าไม่ชอบก็เดี๋ยว
รออัลบั้มใหม่ละกัน ใช่ มีอยากไป ไกลแค่ไหน
นอะอย่าไปไกลถึงยุโรปไปไกลถึงอะไร
ยังไงบ้าง ก็ก็อยากก็อยากไปก็อยากไป
ได้เรื่อยๆนะถ้าถ้าไปได้ก็

ถ้ายังไปไม่ได้เราก็เราก็อยากทำตรงนี้ให้ดี
ที่สุดอยู่ใช่ อ่าอะฝากอัลบั้มนิดนึงแล้วกันเนาะ
กับช่องทางการรับฟัง เห็นว่าจะมีซีดีด้วย
ใช่ค่ะก็ฝากนะคะสามารถฟังได้ทุก
Streaming platform เลยแบบ JOOX.

ตามมาด้วยค่ะอาทิตย์หน้าก็น่าจะเริ่มเปิดให้
pre-order กันแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ ค่ะ หน้าเรา ดูภูมิใจมากเลยนะ

เขาส่งดอกไม้มาให้ไหม เออ คะ

ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ส่งค่ะไม่ได้ส่ง เขา
ใช่ แต่เขาอยู่เหมือนเขาเขาชอบเพลงเรา

อัลบั้มค่อนข้างอยู่ตัวแล้วเขาก็แค่จะแบบให้ความเห็น
ฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาให้กำลังใจเราไงบ้างกับอัลบั้มนี้
เออภูมิใจนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ อืม เขามีบอกไหมว่าชอบเพลงไหนมากที่สุดอะไรเงี้ยมีบอกไหม ยัง
ก็ด้วยแต่ว่าฟังเพลงกันคนละแบบมากเลย ค่ะ ใช่ ใช่เพราะ ล่าสุด เก้า

วีจะไปช่วยเขาไหมคะ featuring ไหมคะ ไม่
ไม่น่าค่ะยังยังไม่น่ามีเร็วๆนี้ค่ะ
คนละแนวกันมากแต่ว่าก็ก็มีความเห็นให้อะไรเงี้ย

ก็พอมันเป็น ไปแบบอื่นนะแล้วก็

แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น

ก็เออเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเป็นเรื่องเป็นราว
ค่อยๆแบบเอาเนื้อเพลงมาให้ดีกว่า
ทีละอันรูปที่ใช้ก็เป็นแบบรูป เอ็ม วี หรืออะไรอย่างเงี้ย

ก็ก็เออคงคิดก็คือคิดน้อยไปเองอะค่ะใช่
ตกใจไหมตอนที่แบบเห็นข่าวมันโหมกระหน่ำเข้ามา

จะเอาไงดีคือก็อยากอยากอธิบายความจริงให้เร็วที่สุด
ค่ะแล้วก็ แต่ก็ไม่อยากให้แบบว่าเพลงมันยมไปด้วย

อใช่เราเราก็ แบบเอ๊ะเราควรจะทำยังไงดี เออ

ไม่ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นก็แบบช็อกช็อกอยู่เหมือนกัน

การโพสต์แบบเป็นแผนโปรโมทแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจให้ทำแบบ
ก็คือให้คนแบบ เอ๊ะ เพลงใหม่หรือเปล่า
คือหลักๆคืออย่างนั้นเลยตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาน่าจะเดากันถูก
เอ๊ะเลิกกันหรือเปล่า เอาก็เลย
โพสต์แบบเป็นแผนโปรโมทแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจให้ทำแบบการที่คนเข้าใจผิดอะไม่ใช่ไม่ใช่แผนเลย
ก็คือให้คนแบบ เอ๊ะ เพลงใหม่หรือเปล่า
คือหลักๆคืออย่างนั้นเลยตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาน่าจะเดากันถูก
อะไรอย่างเงี้ยอ้าวก็เลย แต่มันเอ๊ะเลิกกันหรือเปล่า

หนูไม่ทันหนูไม่ทันคิดจริง ๆ ว่าแบบ
จะไปแบบว่าพลิกเป็นแบบนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ย เรา อืม

คือวีวีพูดอะไรได้ไม่เยอะนอกจากว่าเออวีวีไม่ตั้งใจจริงๆ

คือรู้เลยว่าแบบเออคนแบบแคร์แคร์เราจริงๆอะ
เขาถึงแบบว่าเออแบบเป็นห่วงกันอะไรเงี้ยแบบ

ผนวก กับการที่เราโปรโมทมันกลายเป็นเพลงเศร้าด้วยเพลง dark ด้วยใช่ค่ะ

เหมือนก่อนแบบก่อนหน้านี้หนูโปรโมทเพลงอกหักก็ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะหนูโสดมาตลอด
พอ มีปุ๊บ พอแบบก็ก็เลยแบบอ๋อโอเคแบบต่อไปนี้ก็เลยแบบอ๋อ
โอเคแบบสิ่งที่เราทำมันจะแบบกระทบกันเรื่อยๆเลยนะ
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นก็ก็ก็ต้องเรียนรู้กันไปแหละค่ะ
กับเก้าได้คุยไหมคะหลังจากที่แบบว่าข่าวมันตีกระจายไปขนาดนั้นแล้ว
ก็คุยเขาก็แบบว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆอะไรเงี้ย

เขาก็รู้ว่าเราแบบเฮ้ยแอบนอยกับเรื่องนี้เยอะเหมือนกันเนาะ ก็
ก็รู้ค่ะแล้วเหมือนแบบเพราะว่าเขาก็เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าแบบแผนโปรโมทเป็นยังไง

แล้วเขาก็เลยรู้ว่าแบบเออนี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก